ยังมีชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนอยู่นะคะ

ก็คือชาวบ้านถ้ำน้ำผุดเขาบอกว่าตอนนี้
อยู่กันแบบหวาดภาวะเหลือเกิน

แล้วชาวบ้านเขาก็กลัวค่ะว่าบ้านของเขาเนี่ย
มันจะพังลงมาจะซุดลงมาไหม
ทีนี้ก็เลยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม

โดยตัวแทนชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
คนนี้ก็คือนายสงบการสมาน

หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพังงาค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณริมคลอง
บ้านบางตรงได้รับผลกระทบ

จนมาถึงบริเวณข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านเนี่ย

มาสร้างบ้านบริเวณริมคลองแห่งนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เดินข้ามไปข้ามมาได้สะดวกเลยค่ะ

พอกัดซ้อจากคลองที่มันแคบ

จนตอนนี้คลองบางตรงเนี่ยนะคะ

รวมถึงมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะ
ก็จะยิ่งกัดซ้อแล้วก็จะยิ่งทำให้คลองเนี่ย

เกิดน้ำหลากแล้วน้ำก็ไปกัดซ้อริมตลิ่ง
ทำให้ตลิ่งมันพังมากขึ้น
ช่วงที่น้ำกัดซ้อตลิ่งแรกเนี่ยนะคะ

ช่วยเหลือตัวเองที่จะป้องกันก่อน

เอามาปักริมตลิ่งคือป้องกันการซุด

ยังซุดตัวยังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยนะคะ

ข่มตาหลับทั้งคืนก็ยังหวาดภาวะ

ว่ามันพังมามันทำให้บ้านถล่มแล้ว

ก็กลัวว่าน้ำจะกัดซ่อตลิ่ง

หน่วยงานครับมาช่วยผมหน่อยครับ
มาช่วยสำรวจมาช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
และสาเหตุที่ชาวบ้านคาดว่าน่า

ดูดทรายบริเวณคลองพังงาค่ะ

น้ำมันไหลลงไปรวมกับคลองพังงา

ก็ทำให้คลองมีความลึกลงไปน้ำไหลหลาก
ก็เลยเกิดน้ำกัดซ้อตลิ่ง

ทางด้านหน่วยงานเขาได้รับฟังเรื่อง

หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพังงาก็เลยบอกว่า
เอาล่ะหลังจากรับเรื่องร้องทุกข์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้

เจ้าท่าภูมิภาคทางปพ
อำเภอเมืองพังงาให้ลงพื้นที่
มาตรวจสอบข้อได้จริงจะได้ช่วยเหลือ
แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านต่อด้วยนะคะ

ทุกชาวบ้านโดยแท้ต้องให้กำลังใจนะครับ ใช่ครับ

รายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีของเรา ค่ะ
แล้วก็แฟนเพจรถปลดทุกข์พร้อมทำหน้าที่รับใช้